คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ร็อกเกอร์อย่างพี่เสกโลโซนะคะ
หลังจากที่ทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ที่ยุโรปมาสักพักนึงแล้วล่าสุดนี้กลับมาแล้วนะคะ
กลับมาในครั้งนี้ก็รีบไปงานบุญโดยด่วนเลยไปในครั้งนี้ก็ไม่ใช่ไปกับใครที่ไหน
ไปกับหวานใจของเขานั่นเองนะคะ ไปทัวร์ยุโรปก็ไปด้วยกัน
ถูกต้องกลับมาแล้วก็ไปร่วมงานบุญด้วยกันอีกนะคะสำหรับสาวอีฟอภิษยา
ก็ได้ไปร่วมพิธีหล่อพระพุทธชินราชขนาดจำลองจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบเก้า องค์
เพื่อน้อมถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้าและจะนำไปประดิษฐานทุกจังหวัดทั่วประเทศ
โดยมีหลวงพ่อดำเจ้าอาวาสวัดป่าศรีมงคลจังหวัดเลยทำพิธีเททองหล่อ
ซึ่งก็มีเพื่อนดาราอย่างอู๊ดเป็นต่อมาร่วมงานบุญด้วยนะคะซึ่งหลังจากเสร็จพิธีค่ะ
เสกโลโซยังได้เปิดใจยอมรับว่าตัดสินใจมั่นหมายกับสาวอีฟ
ที่โบสถ์ต่างประเทศจริง ส่วนความสัมพันธ์กับแซนวิชเนี่ยยังรักกันเหมือนเดิมนะคะ
สถานะตอนนี้ก็คือเป็นแม่ของลูกนั่นแหละตัวเองเป็นผู้ชายยินดีที่จะรับผิดชอบทุกอย่าง
รวมถึงปฏิเสธข่าวลือที่ว่าน้องลียองไม่ใช่ลูกของตนไม่เป็นความจริงนะคะ
มั่นกันที่โบสถ์มั่นกันสองคน สวมแหวนหรือยังไงคะ สวมแหวนจริงจังแซนวิชก็ก็เป็นแม่ของลูกผมก็เป็นเมียผมคนหนึ่ง
คงจะเชิญจริงผู้หลักผู้ใหญ่ก็รู้จักกันหมดแล้วนะครับ
ว่ายังไม่ได้ทำพิธีแต่งงานกันเซ็นก็วัน

ช่วยจัดการอะไรเรียบร้อยหมด อ่า
แต่ว่าที่สำคัญก็คือเขารับผิดชอบทุกอย่างในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ

แซนวิชก็ยังคงรักกันดีในฐานะแม่ของลูก

กับน้องอีฟตอนนี้แหมมั่นหมงมั่นหมายกันไปเรียบร้อยแล้ว
หวานมากถ้าหลายคนได้ติดตามการไลฟ์สดของพี่เสก
อีฟเนี่ยบางทีก็อยู่ข้างบางทีก็ผลัดมาเป็นคนถ่ายไลฟ์ให้
รักมากเลยแล้วคบกันนี่เดินสายบุญตลอดเลย